มาที่เรื่องนี้กันบ้างคลิปน่ารักจากทางบ้าน
ไปดูกันหน่อยหนุ่มน้อยคนนี้นั่งแบบว่าจะหลับไม่หลับแหละ
ในระหว่างที่รอคุณแม่มารับครับ

เห็นดูท่านั่งไหม

คือเรื่องของเรื่องคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคลิปนี้คุณครูถ่ายให้
น้องเนี่ยชื่อว่านโมสามขวบเอง
คุณครูถ่ายให้ตอนที่รอคุณแม่มารับ
นโมก็เลยนั่งสมาธิ แม่มา
แม่มา แม่มา
แม่มา แม่ไม่มาลูกหลับก่อน
เอางี้ละกันขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณคุณกรกนกสินแก้วคุณแม่ของน้องนโมนะครับ

เพราะฉะนั้นรับไปเลย เสื้อยืดตลอดข่าว
เสื้อสวยตัวนี้คุณแม่เอาไปใส่ได้เลยนะคะ

ใครอยากจะได้เสื้อสวยแบบนี้คุณผู้ชมก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้
ส่งคลิปของคุณไม่ว่าจะเป็นคลิปสัตว์เลี้ยง
คลิปเด็กคลิปตัวเองคลิปเต้นคลิปตลกเฮฮาสนุกสนาน
ส่งมาได้หมดเลยนะทุกประเภทนะคุณผู้ชม